ข่าวแรกค่ะต้องบอกว่าแฟนคลับพี่บี้สุกริตเนี่ย

แบ็คแล้วนะคะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปถึงสองปีค่ะ
กลับมาคราวนี้นะคะมีผลงานเพลงให้แฟนได้ฟังแบบจุกเลยคุณผู้ชม

จากเพลงที่จะมาร่วมฟิเจอร์ลิ่งกับพี่ตายอรไทย

เจ้าตัวยังเตรียมซิงเกิ้ลเดี่ยวนะคะแนวที่ทุกคนชื่นชอบ
พร้อมท่าเต้นเก๋เอาไว้อีกด้วยค่ะ
วีดีโอเนี่ยคือวันสิบหกมีนาคม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนต้นเดือนมกราคมเนี่ย

เป็นเพลงเต้นสนุกแบบที่คนคิดถึงกัน
เต้นแรงได้แต่เจ็บไขข้อหน่อยกลับมาหารายได้หน่อย

แฟนเขาบอกว่าหายไปนานแล้วนะคิดถึงเพลงเต้นอะไรอย่างนี้
ละครยังไม่ได้รับครับผมตอนนี้ก็ปล่อยงานเพลงไปก่อนจ้ะ
แม่ก็รอได้เลยนะคะเต้นตามพี่บี้นะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ที่เห็นยังไปไหนมาไหนกับคุณโมมนชนกแฟนเก่าเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวรีบชี้แจงเลยนะคะว่าติดต่อกันบ้าง
ในฐานะเพื่อนพี่น้องที่ดีตามปกติ
ไม่ต้องลุ้นว่าจะกลับมารีเทิร์นจ้า

ไปกินข้าวกันรู้สึกตอนนั้นเป็นวันเกิดของผมมั้ง

ก็ส่วนใหญ่เป็นโอกาสสำคัญสำคัญเช่นวันเกิดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้จ้า
นานคุยกันทีนึงแต่ก็เป็นมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ

เรียกได้ว่าเป็นกรยานมิตรที่ดีต่อกัน
เลิกกันไม่ใช่ว่าจะต้องแบบไม่ติดต่อกันเสมอไป